บรรยากาศงานพระราชทานเพลิงศพเสียแหบวิทยา
อดีตผู้จัดรายการวิทยุชื่อดังกันบ้างนะคะ
แหบเนี่ยเสียชีวิตระหว่างการผ่าตัดปอด
เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีศิลปินนักร้องมาร่วมไว้อาลัยมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่งสุริยาแคทริยามารสีเทอุเทนพรมินและอีกหลายคน
โดยก่อนเริ่มพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พี่ปิ๋มซีโฟก็ได้มารำหน้าศพ
พร้อมด้วยการขับกล่อมเพลงเชิดชูลูกทุ่งไทย
โดยพี่รุ่งสุริยาและพี่คัทริยามารสี
ซึ่งบางช่วงบางตอนค่ะพี่ปิ๋มซีโฟถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะคะ
ทางด้านลูกชายคุณสุภวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่า
จะขอสืบสารทั้งเรื่องเพลงและรายการโทรทัศน์ของพ่อ
โดยจะเริ่มหัดเป็นพิธีกรรายการด้วยตัวเองค่ะ
ทางด้านพี่เท่พี่รุ่งสุริยารวมไปถึงพี่แคทริยามารสี

ที่ต้องสูญเสียบุคคลสำคัญในแวดวงเพลงอย่างเสียแหบไป
ซึ่งก็บอกด้วยนะคะว่าทุกคนจะสารต่อเจตนารมณ์ของเสียแหบ
โดยการดำรงไว้ซึ่งเพลงไทยลูกทุ่งสืบต่อไปค่ะ
ทุกคนจะสารต่อเจตนารมณ์ของเสียแหบไป
อนุรักษ์บทเพลงลูกทุ่งต่อไป
สืบสานสิ่งดีๆนี้ต่อไปค่ะ
คนที่ไปแล้วก็ขอให้ไปในในในที่ที่ดี